กรณีนายเมธารัฐที่ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดปรับปรามยาเสพติดจังหวัดเลย
เข้าไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้านแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
เพราะว่าถูกยิงด้วยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะสภาธนายความบอกว่างั้นเดี๋ยวจะช่วยดู
ช่วยดูให้ทางครอบครัวของฝั่งผู้เสียชีวิต
ว่าเรื่องของการสู้คดีเป็นยังไงบ้างนะคะ
เพราะว่าทางฝั่งคนที่ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการทางคดี
แต่ว่าล่าสุดนะคะเรามีข้อมูลจากเพื่อนสาวคนสนิท
ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดที่ไปควบคุมตัวนายเมธารัฐจันทร์สว่างนะคะ
แล้วเป็นคนสนิทของเจ้าหน้าที่ที่เป็นมือยิง
ที่ทำให้นายเมธารัฐเสียชีวิตเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะ
เธอบอกว่าเธอได้คุยกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่
หนึ่งในคนที่เข้าไปควบคุมตัวแล้วก็ทำให้นายเมธารัฐเสียชีวิต
วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตั้งใจยิงสกัดเพียงแค่นัดเดียว
แล้วก็ยิงไปเข้าที่ขายิงในบ้านเพราะนายเมธารัฐพยายามจะใช้มีดฟันเจ้าหน้าที่
แต่ก็เล่าแค่นี้ไม่เล่าเหตุการณ์ที่ว่านายเมธารัฐหนีออกมานอกบ้านแล้วทำไมถูกยิงซ้ำ
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจริงแล้วอยากจะออกมาพูดความจริงทั้งหมดเลยนะ
แต่ถูกสั่งไม่ให้พูดกลัวจะเป็นข่าวใหญ่ก็ทำได้แค่ตามความเคลื่อนไหวต่างๆผ่านข่าวเท่านั้น
ในวันที่มอบตัว ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย
นักข่าวก็ถามว่าอยากชี้แจงอะไรอยากพูดอะไรแต่ทั้งคู่สองในเจ็ดที่เข้ามอบตัวค่ะเขาก็เงียบ
แต่คนสนิทเขาบอกว่าจริงแล้วเขาอยากพูดนะเขาอยากจะพูดอยากจะให้ข้อมูลทั้งหมดเลย
แกก็ยอมรับว่าแกยิงแกยิงสกัด ยิงสกัดแค่นัดเดียว ตรงขา

เขาเล่าไหมว่าที่ยิงในบ้านนี่สาเหตุเพราะอะไร
หนูคิดว่าแกก็อยากจะออกมาพูดนะคะ แต่ก็น่าจะมีคนแบบไม่อยากให้พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะทำไมครับทำไมถึงไม่ให้พูด
น่าจะแบบ กลัวเป็น ข่าวใหญ่หรือแบบยังไงอะแต่ทุกวันนี้มันก็ข่าวใหญ่อยู่แล้วไง
คิดที่จะออกมาพูดความจริงว่าเหตุจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คิดนั่นแหละว่าแกอยากจะพูดแต่แกพูดไม่ได้อะ

หัวหน้าสั่งไม่ให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้บอกกับนักข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทีนี้จากการสืบสวนนะคะได้ข้อมูลมาว่าเจ้าหน้าที่ชุดปกครองอำเภอเมืองเลยทั้งเจ็ดคนนะคะ
ห้ามติดต่อทางโทรศัพท์กับคนอื่น นอกจากครอบครัว อืม
แล้วก็มีสามในเจ็ดคนอยากจะออกมาพูดความจริงแต่ถูกสั่งห้ามห้ามให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีข้อมูลอะไรจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งเจ็ดคนนี้

ส่วนทางฝั่งญาติของผู้ตายนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุวันนี้นายวุฒิพงศ์เนติธิรัตน์
ประธานสภาธนายความจังหวัดเลยพร้อมกับคณะเดินทางไปที่บ้านนะครับ
ก็ไปเจอกับป้าของนายเมธารัฐนะครับก็คือนางหนูนีชุมแวงวาปี
ที่กำลังเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานชายไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายกสภาธนายความจังหวัดเลยบอกว่า ทางสภาธนายความเนี่ยก็ให้มาประสานช่วยเหลือ
เกี่ยวกับการแจ้งสิทธิ์ แล้วก็การคุ้มครองเรื่องของพยานหลักฐาน
การช่วยเหลือค่าเสียหายในคดีอาญา ก็ได้สอบถามญาติของนายเมธารัฐ
เกี่ยวกับเรื่องลูกของผู้ตายด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการศึกษาของเด็ก
จากการสอบถามทำให้ทราบว่ามีพยานหลายคนแล้วก็มีเด็กสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เด็กสองคนเนี่ยเป็นลูกกับเป็นหลานค่ะเป็นพยานสำคัญในคดีนี้
ที่ต้องได้รับความคุ้มครองเพราะว่าเป็นเด็กและเยาวชนแล้วก็ยังมีคนเห็นเหตุการณ์นะ
เนื่องจากขบวนการที่จะเข้าสู่ทางศาลค่อนข้างต้องใช้เวลานานนะฮะ
ระหว่างนี้เด็กทั้งสองคนก็จะต้องได้รับการดูแลเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย
สำหรับกรณีผู้เสียหายในคดีอาญาญาติสามารถยื่นคำร้องไปที่ยุติธรรมจังหวัด
เพื่อขอเงินทดแทนเยียวยาซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแนะนำช่วยเหลือ
โดยจะให้ทางป้าไปยื่นคำร้องขอเงินทดแทนเพื่อนำมาอุปการะเลี้ยงดูแก่เด็กทั้งสองคน
ประมาณหนึ่งแสนบาทนะฮะหรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็ต้องไปประสานดูนะครับ
ส่วนคดีความทางสภาธนายความจังหวัดเลยพร้อมให้ความช่วยเหลือ
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็เป็นคดีที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
ก็ต้องไปดูแลในส่วนของประชาชนที่สภาธนายความเขาช่วยประสานงานดูแลคดีให้นะครับ